บุรีรำกันหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นกรณีที่รถเนี่ยขับมาตามถนนปกตินี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าไปชนเข้ากับควายแม่ลูกอ่อน
แล้วพอรถคันแรกซึ่งเป็นรถตู้ชนเสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์ที่ตามมาชนเข้าซ้ำอีกค่ะ
ส่วนนี้คือสภาพของควายแม่ลูกอ่อนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายนางรองบุรีรำนะคะ

พอตำรวจสพนางรองได้รับแจ้งเหตุ
ก็ติดต่อประสานไปที่กู้ภัยให้ลงพื้นที่มาดูจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงก็ไป พบ เจ้าควายตัวนี้ค่ะ โอ้ยลูก

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยการนำรถยกมาช่วยเคลื่อนย้าย
แล้วก็ลำเลียงเจ้าควายส่งไปรักษาที่สำนักงานประสุทธิ์อำเภอนางรอง

ทำไมถึงทราบว่าเป็นควายแม่ลูกอ่อนทราบไหมคะ
ก็เพราะว่าระหว่างการช่วยเหลือเนี่ยมีน้ำนมของควายไหลออกมา
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าควายตัวนี้เป็นควายแม่ลูกอ่อนนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบพบว่าควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้เนี่ย
มีน้ำหนักประมาณหกร้อยกิโลกรัม
อาการบาดเจ็บของแม่ควายพบว่าคือ
มีบาดแผลบริเวณคอขาหลังซ้ายกลางลำตัวและกระดูกสะโพกเคลื่อน
ทำให้แม่ควายคือมันไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้
แต่พอสักพักเนี่ยเจ้าหน้าที่เอายายาแก้ปวดให้มัน
สักพักก็สามารถลุกขึ้นยืนได้นะคะ
อยู่ในสภาพคือด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายทั้งแถบเลยนะคะ
ใกล้กันจุดเกิดเหตุไปพบรถจักรยานยนต
ก็คือมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งตกอยู่ข้างทางด้วย
ไปสอบถามนายชิศนุพงศ์ชินธนาพัฒน์
คนขับรถตู้เล่าแบบนี้บอกว่า
ขับรถมาจากจังหวัดสะแก้วมุ่งหน้าไปยังจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อจะไปทำธุระแต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ถนนเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นคือมันมืดมากอะค่ะ

ก็เลยทำให้มองไม่เห็นว่ามันมีควายอยู่ด้านหน้า
จนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะยังเห็นควายอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะยังมีควายอีกตัวหนึ่งด้วย
วิ่งหนีเข้าไปในทางทุ่งนาข้างทาง
ซึ่งระหว่างที่เขาแล้วก็คนในรถตู้สี่คนลงมาดูเหตุการณ์เนี่ย
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ของนายพงดนัยสังขวุฒิชัยกุล
ขี่รถตามหลังมาค่ะมาพุ่งชนควายตัวเดิม
ควายแม่ลูกอ่อนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้รถจักรยานยนต์ของนายพงดันัยเนี่ย
ล้มลงแล้วก็ตกไปข้างทางนะคะ
เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในรถตู้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
แล้วก็ไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลแล้วก็มีการหนีใจดีด้วยนะคะ
อบเงินช่วยเหลือรักษาควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้รวม สองพัน บาท
ซึ่งขณะนี้เจ้าควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้เป็นเรื่องเป็นข่าวดีนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
อยู่ในความดูแลของปศุสัตว์อำเภอนางรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ไปในที่ที่ไม่คุ้นชินแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแบบนี้เนี่ย
ขับช้าระมัดระวัง
ถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็สงสารเขานะ